คุณผู้ชมคะมาดูสงกรานเดือดกันหน่อยค่ะ
คราวนี้ไปชกกันไปตีกัน

ในคลองส่งน้ำที่น้ำมันไม่เยอะเนี่ย

แล้วก็มีคนยืนดูอยู่รอบเลยนะ
ปรากฏว่ามีการเอาปืนตบหน้า

ลั่นมาโดนคนที่นั่งดูอยู่ข้างอะ

โหเสียงเพลงมันเล้าใจเหลือเกินคุณนัทธนันคุณผู้ชม
เผินคิดว่าเล่นน้ำกันอยู่

ใช่ไหมใช่ไหมเพราะมันมีน้ำอยู่แบบนี้

มีการผลักกันชกกันต่อยกันแบบนี้
นี่ในแบงค์เนี่ยถ่ายเอาไว้นะคะเอาคลิปนี้ไปโพสต์เฟซบุ๊ก
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ะ
มากันเป็นสิบแล้วก็ชกต่อยกันตรงคลองส่งน้ำคลองชลประธาน

แต่เห็นไหมคนที่ยืนเนี่ยนะมุงกันดูกี่สิบคนแล้วนั่นน่ะ
เห็นกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนี้เขาไล่ตีกันในคลองส่งน้ำ
เอาไม้ยาวพาดแล้วมีการเอาปืนตบหน้า
เนี่ยจังหวะที่เราวงไว้สีแดงเนี่ยนะคะ
เนี่ยปืน ตอน ใช่แล้วตอนจังหวะที่ตบหน้าพัวเข้าไปเนี่ยปั้ง อยู่ในมือเนี่ย
ปืนมันลั่น ไปโดนขาซ้ายของผู้หญิงที่นั่งอยู่ริมฝั่งคลองส่งน้ำอะ โอ้โห
อายุสิบเจ็ดเองแล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วย
ทีนี้ก็ต้องรีบส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเทพรัฐนครราชศรีมา
ตอนนี้อาการเธอเป็นยังไงยังไม่รู้เลยนะคะ
ส่วนอีกคนนึงคือวัยรุ่นผู้ชายอายุสิบแปดปี
ที่ถูกปืนตบหน้าเนี่ยก็คิ้วแตกเหมือนกันนะ
ทีนี้ก็ต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล

คนที่ทะเลาะกันโดนปืนตบหน้าเจ็บละหนึ่ง
ลูกหลงของปืนที่มันลั่นไปไปโดนเด็กวัยสิบเจ็ดเนี่ย

เจ้าตัวเป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็เป็นคนโพสต์คลิปนี้นะคะ
เขาบอกว่าถ่ายเอาไว้แล้วเอามาโพสต์
เพราะอยากจะให้มันเป็นหลักฐานให้คนที่เขาบาดเจ็บ
จะได้เอาไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนก่อเหตุ
แต่กลายเป็นว่าไปถูกผู้ก่อเหตุโทรมาข่มขู่
บอกให้ลบคลิปซะนะ
ทีนี้ไม่งั้นจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย

นายแบงค์บอกไม่ลบแน่นอนเพราะไม่ได้ต้องการเงิน
อยากเรียกร้องความยุติธรรมให้คนเจ็บ

จริงคนที่ถูกลุกหลงเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้นะคะ

ที่เหตุการณ์โอ้โหมันเดือดกันสักขนาดนี้
แทนที่จะเที่ยวงานสงกรานด้วยความสนุกสนาน
แต่มีการพกปืนไปทำไม
ลองไปฟังเสียงในแบงค์ค่ะ
ผมก็ไม่ลบ ผมก็ส่งให้หลายๆเพจแชร์เขาก็ แชร์กัน ค่ะ เรามาบอกให้พวกหนูลบเขาจะให้เงินพวกหนูด้วย ครับ ผมเลยบอกผมไม่เอาเงินครับว่ะ สิ่งที่เราอยากได้คือความยุติธรรมใช่ไหมคะ?
ใช่ครับผมบอกผมไม่เอาเงินผมต้องผมสงสารคนเจ็บ

แล้วมึงเสลออะไรวิญญาเขาเหลืออะไรมึงเอาไปลงอะไรอย่างเงี้ยครับ

คือต้องการความเป็นธรรมครับให้คนเจ็บครับ

นี่ก็คือคลิปเป็นหลักฐานแหละ

ถ้าไม่ลบคลิปเดี๋ยวจะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายเหรอ

หรือเขาอาจจะมาขู่เรื่องพรบคอมอะไรแบบนี้หรือเปล่า
แต่อันนี้มันเป็นหลักฐานได้คุณผู้ชม
ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุตำรวจสพศรีคิ้วไปตรวจสอบ
แล้วก็สอบปากคำทั้งหมดเลยค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยคนเจ็บคนก่อเหตุ

ทีนี้คนที่เอาปืนตบหน้า
วัยรุ่นชายจนปืนลั่นเนี่ยนะ
คือพลวัฒน์เนยสูงเนินอายุ สามสิบสอง ปีค่ะ

แล้วก็เอาปืนเนี่ยปืนที่ตบหน้าเขาเนี่ยนะ

ซองกระสุนปืนแล้วก็เครื่องกระสุนปืนอีกสิบนัด
มีปลอกกระสุนหนึ่งปลอกอ้าวมอบให้กับตำรวจนี่
ทั้งหมดเลยค่ะตำรวจก็ยึดเอาไว้เป็นของกลาง
เบื้องต้นก็โดนแจ้งข้อหา

แล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน

ตัวนายพลวัฒน์เขาก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ก็สรุปสำนวนส่งฟ้องแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป